วันนี้ค่ะนะคะหมอไก่พอพาทินีของเราค่ะ
จะพามาเผยเคล็ดลับนะคะรวมไปถึงเลิกดี
ทั้งวันดีแล้วก็วันอุบาตต้องใช้คำนี้เลยนะคะ

เป็นเลิกดีนะคะที่จะใช้ได้ตลอดทั้งปีนี้เลยนะคะ
โดยเลิกดีในวันมหาสงกรานสิบสามเมษายนนี้นะคะ
เหมาะแก่การทำพิธีมงคลนะคะจะมีวันใดบ้าง

คือวันที่เราต้องระมัดระวังค่ะในเจ็ดวัน
จะมีวันไหนดีวันไหนร้ายมาฟังกันนะคะ
และย้ำว่าเลิกที่อาจารย์บอกเนี่ยค่ะ
สามารถใช้ได้ตลอดจนถึงเมษายนปีหน้าเลยล่ะค่ะ
อย่างวันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันทงชัย
วันทงชัยก็คือหมายถึงว่าเป็นวันที่ประกอบกิจการ
หรือว่าในเรื่องของการทำบุญการทำบุญบ้าน
การขึ้นบ้านใหม่พวกนี้ค่ะจะประสบความสำเร็จ

วันอธิบดีเนี่ยหมายถึงวันที่เป็นใหญ่นะคะ
วันที่เจริญรุ่งเรืองมีความสุขมีความก้าวหน้า
จะตรงกับวันอาทิตย์ค่ะแต่วันที่ไม่ควรที่จะกระทำการมงคลนะคะ
จะมีอยู่สองวันนะคะวันแรกเนี่ยเรียกว่าวันอุบะนะคะ
วันอุบาทเนี่ยจะตรงกับวันพุธนะคะแล้วก็วันอังคาร
จริงเนี่ยก็คือตั้งแต่สงการปีนี้ไปถึงสงการปีหน้าเลย
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าเวลาที่เราเนี่ยจะประกอบการมงคลนะคะ
ก็ให้เราเนี่ยเลือกในวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์เป็นหลักค่ะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะส่วนถ้าใครอยู่กับบ้านนะคะ
อยากหาวิธีเสริมดวงง่ายค่ะ
หมอไก่บอกว่าง่ายเลยค่ะด้วยการเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะ

จริงเนี่ยขอแนะนำนะคะให้ทำความสะอาดบ้านนะคะ
ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่เนี่ยจะดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าบ้านที่โล่งแล้วก็สะอาดเนี่ย

จะทำให้มีโชคลาภแล้วก็โอกาสดีเข้ามาเยอะนะคะ
หาเวลาในเรื่องของการทำความสะอาดหิ้งพระนะคะ
แต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดขยับกระถางทูบ
หรือว่ายกองค์พระออกมาเช็ดนะคะ
เพราะว่าในเดือนนี้เดือนเมษายนไม่มีเลิกดี
ถ้าสมมติว่าเวลาที่เราไปขยับองค์พระเนี่ย
อาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาได้

อย่าขยับกระถางทูบและอย่าขยับองค์พระ
ก็อาจารย์ก็เน้นย้ำมาตรงนี้เลยเนาะอืม
ใช่แล้วแต่ว่าดูแลเรื่องของความสะอาดหิ้งพระ
ความสะอาดของบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยนะคะ